นายองคลักษ์ทองเดรมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เป็นประธานเปิดโครงการ ยี่สิบ กันยายน พลังเยาวชนคิดรอบด้าน
ต่อต้านการทุจริตไม่คิดเสพยารักษาประชาธิปไตย
เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพัน
โดยมีผู้นำท้องถิ่นประธานเครือข่ายภาคประชาชน
ต่อต้านการทุจริตระดับตำบลทองมงคล ภาคีเครือข่ายภาคส่วนต่างๆ
ครูนักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่เข้าร่วมงาน
ในงานมีการเสวนาหัวข้อพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติด
ต่อต้านการทุจริตและประชาธิปไตยในชุมชน
และร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความซื่อสัตว์สุจริต
ให้ความสำคัญการแก้ปัญหายาเสพติดและรักษาประชาธิปไตย

จะได้นำความรู้ประสบการณ์ความคิดเห็นต่าง
กลับไปพัฒนาตนเอง พัฒนาชุมชนและสังคม
อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป